ชาวบ้านไปแจ้งกู้ภัยให้ช่วยมาไล่งู
แต่คราวนี้ต้องตามหางูให้ผู้หญิงคนนี้แล้วค่ะ
อายุสิบเก้าปีอยู่ที่ศรีราชาชนบุรี
เพราะเธอเป็นนักเพาะพันงู
สามารถเพาะพันธุ์งูแปลกมาหลายชนิด

ชื่อว่านางสาวนัชชานวการธรรมรงค์นะคะ

งูที่ว่าหายเนี่ยก็คืองูปากกว้างน้ำเข็มเผือกสองตัว

หายไปจากบ้านพักในอำเภอศรีราชาชนบุรี
คาดว่าน่าจะมีคนร้ายขโมยไป
ถามว่างูมันน่าจะออกไปเองหรือเปล่า

พัชนะที่มีการขังงูเอาไว้เนี่ยแน่นหนามาก
ไม่มีทางที่งูจะหลุดรอดไปได้
น่าจะมีคนร้ายมาขโมยเธอเชื่อแบบนั้นนะคะ
ล็อกแน่นหนาแน่นอนอย่างกล่องอย่างเงี้ย
แค่เอานิ้วลองงัดเข้าไปแรงคนนะคะ

งูตัวไม่ใหญ่มากมันก็คงไม่ได้

เพราะว่าอย่างสีเผือกเท่าที่รายงานมาในไทยอย่างนี้ค่ะ
ยังไม่เคยมีตัวไหนที่เป็นสีเผือกเลย
ก็คือเท่าที่พบมีแค่สองตัวนี้ค่ะที่เป็นสีเผือก
ก็อยากจะฝากว่าถ้าใครเอาไปก็อยากขอว่าให้เอามาคืนเถอะ
เพราะว่ามันค่อนข้างมีคุณค่าทางจิตใจค่ะ
เรียนเดานะว่าคนที่เป็นหัวขโมยเนี่ย
มันก็น่าจะรู้เรื่องของวงการงูเป็นอย่างดี
เพราะอะไรรู้มั้ยเพราะว่าเจ้าของงูรายนี้
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยงูที่ถูกขโมยไปงูเผือก
งูปากกว้างน้ำเข็มเผือกทั้งสองตัวเนี่ย
เป็นงูที่หายากมีคู่เดียวในประเทศไทย
แต่ไม่ได้มีราคาอะไรนะคะในวงการสัตว์แปลก
แต่ที่มีค่าเนี่ยก็คืองูปล้องชนวนสร้อยเหลือง
เผือกอีกคู่หนึ่งเป็นพอพันธุ์ที่เธอเพาะเลี้ยงมา
งูชนิดนี้มีราคาสูงโจรมันน่าจะขโมยผิดไป
มันน่าจะขโมยผิดไปแล้วมันน่าจะรู้เกี่ยวกับเกี่ยวกับงูอะ

เอาส่วนบ้านหลังหนึ่งที่อุดรธานีค่ะ
ไม่อยากได้งูเพราะเจ้าของบ้านบอกกลัวงูมากจริงนะคะ
เธอออกไปรดน้ำต้นไม้แล้วไปเจองู
ขดอยู่ข้างกระถางต้นไม้ค่ะ
บอกมันดำเลื่อมนะงูเห่าแน่งูเห่าแน่กลัวค่ะ
แล้วถ้าฉกเธอเนี่ยตายเลยนะคะเธอก็เลยแจ้งกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือ

ที่หมู่ที่ห้าตำบลหนองบัวอำเภอเมืองอุดรธานี
บ้านหลังนี้เปิดเป็นธุรกิจขนส่งสินค้าด้วย
หลังจากที่เธอเห็นงูขดอยู่ข้างกระถางต้นไม้
ก็เนี่ยโทรหนึ่งเก้าหนึ่งเลยให้หมองูมาจับให้หน่อย
หมองูมาถึงเธอก็ชี้เลยงูอยู่ตรงนั้นค่ะตรงนั้นค่ะ

เพราะว่าได้ข่าวมาตอนแรกว่าเป็นงูเห่าไงก็ต้องรีบปฏิบัติการนะคะ
แต่พอจับออกมาได้มันเป็นงูลายสอใหญ่ค่ะ
ความยาวประมาณห้าสิบเซนติเมตรก็จับใส่ถุงปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
นางระดาเจ้าของบ้านบอกว่ารู้สึกโล่งใจมากโล่งใจอย่างแรกเลย
ก็คือเอาจับไปแล้วแหละเพราะเธอเป็นคนกลัวงู
อย่างที่สองคือมันไม่ใช่งูเห่าเธอก็โล่งใจไป
แต่เธอบอกแบบนี้นะบอกว่าสิบปีที่ผ่านมา
เวลาที่มีงูเข้าบ้านทุกครั้งเลยสามีจะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวสามตัวทุกครั้งเลยอะ

เสี่ยงโชคไหมครับเลขที่บ้านก็สวยอยู่
ก็เสี่ยง ทีละใบสองใบวันนี้ก็น่าจะเลขที่บ้านมั้งคะ จ้ะ อ๋อครับ

เอางูเข้าบ้านก็ถือว่าโชคแล้วค่ะโชคดี
กอดงูเข้าบ้านก็ลองซื้อดูนะคะ หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับสิบเอ็ดจ้ะ

ไม่ย้ำนะตามนั่นแหละ สิบหกพฤษภาใกล้แล้ว